ข่าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ
ทำไมคุณหนุ่ม คุณใส่เสื้อเก้งกวางนะฮะ
ทำไม คุณใส่เสื้อเก้งกวางนะ
เธออย่าใส่บ้างก็แล้วกันฉันใส่ไม่เป็นไรเพราะฉันตั้งแต่ต้น
แต่ถ้าห้าสิบแล้วมาใส่เนี่ยคุณจะตลกไง
แต่ผมบอกคุณคุณใส่เสื้อเก้งกวางอย่างนั้นไง
ก็มันเป็นลายเก้งลายกวางไงทำไมแล้วตื่นเต้นอะไร

สวยไหม ไม่ ไม่ รวยเลยนะ

อีกสิบห้านาทีแล้วออกเบรกหนึ่งไม่ได้นะเธอ

คือเธอเขากำหนดมาเนี่ยนะ

แม่งบทอยากจะเล่นทวิตเตอร์ก็อยากจะเล่นทวิตเตอร์

ทุกวันนี้เล่าไปเนี่ยยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ผมเล่า ไม่ไม่
ผมเล่าให้คนเข้าใจมากเลยที่คุณเล่าให้

ตื่นมาแล้วเฟสโอเค

ระวังนะเขาจะเรียกว่าไหลตาย

เวลาผีตากผ้าอ้อม นั่นแหละ
ผีตากผ้าอ้อมเออเอ้า
เรื่องแรกวันนี้เรื่องของ

แล้วก็อยู่ดีเนี่ยมาใส่ ชุดพยาบาล
ชุดพยาบาลแล้วก็
ออกมารำเซิงนะฮะ

น้องการ์ตูนเนี่ยก็คือเนี่ยแหละฮะ
แต่งชุดพยาบาลแล้วก็ไปถ่ายชุด
พรีเวดดิ้งกับตำรวจ จริง ๆ แล้วเนี่ย

มีลูกแล้วด้วยก่อนหน้านี้นะ

ของทหาร เนี่ยครับ
ซึ่งชุดนี้ถามว่าผิดไหมผิดด้วยนะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยต้องใส่ถุงน่อง

ทหารยศในสิบแต่งงานจดทะเบียนสมรสเนี่ยไหมฮะ
ยศในสิบทหารจากจังหวัดประจีนบุรี
ถูกการ์ตูนเรียกเรียกเงินไหวตัวทัน
มีตำรวจที่ถ่ายพรีเวดดิ้งกับคนนี้รู้สึกจะไปหย่ากันแล้วนะ
สองสองแสนคนที่สามสามแสนอย่างนี้เลยนะ มันก็มีเป็นประเด็นอย่างนั้นเพราะว่า

ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าล่าสุด
พยาบาลนั่งเกล้าไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีฮะไม่ ไม่มีใช่ไหม
มีไม่มีนะครับ ไม่ใช่แค่ถุงน่องหรอกค่ะ ไม่แต่ตำรวจคนนี้เขาก็รู้อยู่แล้วว่า

ตำรวจไม่ ไม่มีเขาไม่ไม่รู้เขาไม่รู้

นี่เสิร์งอย่างนี้ก็ไม่ได้นี่
ถ้าเขาบอกให้สังเกตกระโปรงกับเสื้อก็
ไม่เหมือนกันแล้วไม่ใช่แล้วเนี่ยนะฮะ
เอางี้ก่อนแต่งงานกับผู้ชายสามคนอะสองคน
ไม่รู้เลยว่าตัวเมียตัวเองไม่ได้เป็นพยาบาล

อย่างที่เพื่อนเขาบอกว่าเพื่อนนางนางจริง
แล้วนางไม่ได้เป็นพยาบาลไม่ได้อะไรพยาบาลเลย

ก่อนหน้านี้เธอเคยไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่ง

ตอนที่ไปเจอเนี่ยทหารคนนั้นก็เห็นว่าทางน้องการ์ตูนเนี่ย

ไม่เป็นข้าราชการทำงานอยู่ที่เขต
แล้วบอกตัวเองอยู่เขตบางเขน

ผู้ชายคนนี้ก็เริ่มแบบพูดคุย
พยายามแบบถามนู่นถามนี่อะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าทางการ์ตูนก็รู้สึกว่าแบบ

ภายในแบบว่าแค่สามสี่วันที่ผ่านมา
ปรากฏว่าทางทหารคนนี้เขาก็สงสัยว่า

มีรูปแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่ในนั้นด้วย
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็

ก็คือเป็นประเด็นที่แบบโผล่มาอีกแล้ว
อันนี้คือเดือนมกราคมที่ผ่านมา

ไปเหมือนแบบนอนกอดกับผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย

เนี่ยเนี่ยนะครับ

อุ้ยนางทำเป็นแบบว่านางทำตัวเป็นพยาบาลเหมือนชุด
ยันว่าเป็นนางพยาบาลใช่ไหม
ใช่แล้วตัวเธอก็เคยเคยแต่งชุดเป็นเอ่อ
เขาเรียกว่าอะไรอะพนักงานต้อนรับบนรถทัวร์
เคยเป็นด้วย ด้วยอ่าแล้วก็มีเป็นแบบ หลายอย่างอะ

กว่ายี่สิบสี่ประมาณนี่นี่
เนี่ยนะฮะมันจะมีประโยคเด็ด
ที่สุดท้ายแล้วเป็นการมัดตัวเธอเองมากที่สุด

แล้วเธอบอกหมดเลยว่าเธอชื่อจริงชื่ออะไรนามสกุลอะไร
อายุเท่าไหร่แล้วก็ทำงานอยู่ที่เรียนจบที่ไหน
ซึ่งสถาบันนั้นเองมีการไปเช็คเรียบร้อยก็ไม่ได้มี
ซึ่งนางบอกว่ารุ่นเก้าเขาบอกว่านางจบรุ่น
ถ้ารุ่นเก้าก็ต้องอายุสี่สิบ อายุสี่สิบขึ้นหมด

ก็ไปบอกว่าตัวนางเนี่ยทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
ก็เป็นเป็นสิ่งที่มัดตัวเองนี่ ฟัง นี่ ฟังดู
เปิดเรื่องนี้จะมีอยู่สองคนเป็นพยาบาลสองคน
คนหนึ่งคือบุ๋ม บิ๋ม อีกคนนึงคือ มะปราง นะฮะสอง คุณเอา ชีวิต คุณน่ะไปทำ มาหาแดกดีกว่าจั่งซี้
คนค่อนข้างจะรู้เรื่องเพราะว่าพอเขาเห็น

ทักไป พอทักไปปุ๊บปรากฏว่า
ด่ากลับมาเลย สอใส่เกือก เขาด่า
เหรอ ด่าเป็นคลิปเลย ใช่เหมือนคุณมดดำเนี่ยแหละ
ค่ะหนุ่มหนุ่มดีเนาะ
หนุ่มดีจังเลยอะหนุ่มเป็นคนดียังไงก็ไม่รู้
นี่แหละครับก็แน่นอนครับว่า
โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าก็ยืนยันนะครับ
การ์ตูนนั้นไม่ใช่พยาบาลในสังกัดนะครับ

โรงพยาบาลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
ทนายวรกรพงธนากุลนะครับก็กล่าวบอกว่า
พฤติกรรมของการ์ตูนนั้นเข้าข่ายผิดพรบวิชาชีพการพยาบาล
และพดุงคันมาตรายี่สิบเจ็ดนะฮะ
ห้ามให้ผู้ใดนั้นซึ่งไม่ใช่ผู้ประกอบวิชาชีพ
กระทำการพยาบาลหรือพดุงคันหรือแสดงโดยวิธีอื่นใด
ให้กับผู้อื่นเข้าใจว่าตนเองมีสิทธิ์ประกอบวิชาชีพดังกล่าว
โดยไม่ได้ขึ้นทะเบียนและรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ
มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีนะฮะหรือว่าปรับเนี่ยไม่เกิน สองหมื่น บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับ เข้าข่ายความผิดแต่งกายเลียนแบบ
อ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมีความผิดทางอาญานะฮะ
นางประหยัดนายประหยัดนะฮะนายประหยัดเป็นลุงของทางการ์ตูนเนี่ยเขาก็ออกมาเผยนะบอกว่า
หลานสาวเนี่ยออกจากบ้านไปเพื่อหางานทำมาหลายปีแล้ว
ทางบ้านเองก็ไม่ทราบเหมือนกันไปทำงานที่ไหนรู้แต่ว่าเคยทำงานเป็นสาวเชียร์เบียร์
ซึ่งการศึกษานั้นเรียนจบม สามนะฮะก็ไม่รู้มาก่อนว่าหลานสาวนั้นเรียนจบพยาบาล
ส่วนประเด็นที่ไปหลอกเงินตำรวจหรือทหารตนไม่เคยทราบมาก่อน
ทั้งนี้อยากให้หลานสาวออกมาพูดความจริงนะครับเพราะทุกคนนั้นพร้อมที่จะให้อภัย
ทางด้านนางทองมาฮะนางทองมาเป็นเพื่อนบ้านของหญิงสาวที่อ้างเป็นพยาบาล
คือการ์ตูนเนี่ยเปิดเผยบอกว่าเห็นน้องเบียร์หรือการ์ตูนมาตั้งแต่เด็ก
คือเด็กเขาชื่อเบียร์ไม่ได้ชื่อการ์ตูน นะฮะเขาชื่อเบียร์นะครับ อืมอืม
เรามาเปลี่ยนเป็นการ์ตูนที่หลังโตเป็นสาวไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะฮะ
ส่วนประเด็นที่บอกว่าเป็นพยาบาลนั้นตนเองไม่ทราบเพราะไม่เคยเห็น
น้องใส่ชุดพยาบาลมาที่บ้านเกิดเลยหลายคนที่บ้านเกิดร้องคำเดียวกัน ว่า
อียังวะ งง

แยะนางหาได้ คือชุดพยาบาลบางทีคิดว่ามีขายไม่มีขายนะต้องตัด

บอกมันมีขายอยู่ ขายเป็นเป็น pattern ที่เหมือนเป็นผู้ช่วยเป็นอะไรเงี้ยถ้าถ้าเป็นนางพยาบาลที่เรียนพยาบาลเลยอะ

คือนางก็มีเรื่องราวพอสมควร
มีการไปบอกคนนู้นคนนี้คนนั้น
บางคนก็เหมือนกับไปเป็นแฟนกัน
ก็ให้ดาวน์รถให้นะฮะ

เขาก็แบบเออยอมโอเคอยู่กินด้วยกัน
บางคนเธอใส่แหวน

ผู้ชายเนี่ยไปจับมือแล้วแหวนเนี่ยหัก

ต้องซื้อให้ใหม่หมื่นหนึ่ง
แหวนหักคามือหมื่นนึง จับอี

แหวนอะไรแม่ เออ ก็นั่นไง

อุ้ยจะบอกอย่าง ปล้นนาง นางแบบเหมือนแบบอาจจะแบบ นางมาเพื่อปล้นอะ

สวยมากไหมเนาะ ก็น่ารักนะ

แต่คือหนูว่าน่าจะมีพูดเก่งอยู่แหละ
วาจาออดอ้อนหวานแหววหรือเปล่า?
แต่ก็ยังไม่มีผู้ชายท่านใดจะแจ้งความเอาเรื่องเอาราวอะไรไม่มี
จะโดนก็เรื่องแต่งตัวเป็นพยาบาลนี่แหละ
ก็คือเรื่องมันมาโป๊ะแตกถ้าสมมุติไม่ไปกู้เงินสามแสน
คนสุดท้ายเนี่ยคนที่แต่งแต่งตัวพรีเวดดิ้งเนี่ย

แล้วเขาไปแจ้งความดาวรถ ไม่รู้พี่หนุ่มเขาไปแจ้งความป่ะสรุปผู้ชายอะ

พี่ชายเขาเป็นคนสืบพี่ชายเขาเป็นตำรวจอีกคนนึงด้วย
พี่ชายของตำรวจคนนี้เขาเป็นคนสืบ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคนกัน
ตำรวจคนนี้ก็คือตำรวจคนนี้ส่วนที่คุณพระดำพูดถึงอะ
คนนั้นน่ะรู้สึกว่าเขาจะเป็นเป็นทหารหรือเป็นตำรวจนี่แหละแล้วพี่ชายเขาก็เป็นตำรวจ
เออพี่ชายเป็นตำรวจแต่น้องเป็นลูกศิษย์เป็นทหาร
ที่ที่ว่าลายที่สามป่ะเดี๋ยวในชาร์จเมื่อกี้จะมี
ก่อนลายนี้ ก่อนลายนี้แต่รายนี้ไม่ใช่ รายนี้เป็นก็เป็นตำรวจนายหนึ่งเนี่ยเนี่ยนะฮะอ่า
เป็นตำรวจที่แบบว่ามีสังกัดสังกัดหนึ่ง

คนที่ใส่ใส่พรีเวดดิ้งนี่แหละ

พูดไม่ได้หรอกพูดไม่ได้เพราะเขายังไม่มีใครเปิดมันไม่ดีหรอก
แต่สรุปพี่หนุ่ม เอางี้ดีกว่าแต่สุดท้ายมันแสบขนาดไหนคนนี้คือ
หลอกใครไม่หลอกนะหลอกตำรวจ
ก็ใช่ไงหลอกทางตำรวจทหารหมดเลยอะ
เริ่มจากทหารเกณฑ์ คือเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่รู้นะในมุมในมุมของผมเองตอนนี้
ผู้เสียหาย ทั้งหลายเนี่ยไม่มีใครเขาออกมาพูดอะไรไง ค่ะ อืม
ถูกป่ะตำรวจคนนี้เขาไม่ได้ออกมาแจ้งความไม่ได้ออกมา พูดอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่ไงใช่
มันอาจจะเป็นการให้ด้วยความเสน่หาหรืออะไรอย่างนี้
มันก็ไปว่าเขาก็ไม่ได้ถูกป่ะ
มันก็ต้องเรื่องของชุดพยาบาลอย่างเดียวนี่แหละ
ที่มันมีความผิดอยู่ ผมว่ามันก็ ก็ตามกฎหมายเลยมาตรายี่สิบเจ็ดนี่ไง
แต่ว่าในมุมของของคนที่ก็โดนที่ไปบอกว่าไปหลอกไปหลอก

มีแต่เราไปคิดเอาเองว่าเขาว่าการ์ตูนไปหลอก
เขาอาจจะเต็มใจให้หลอกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้

ใช่ไหมมันให้ด้วยความเสน่หาได้อยู่แล้ว
อีกอย่างหนึ่งคือถ้าออกมาพูดมันก็ไม่ดี
หรือเป็นทหารเราเคยรู้คุณแฟนคุณไม่ได้เป็นพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอยากจะมาแจ้งความอะไรบอกอ๋อผมโดนเขาหลอกครับผมเลยแต่งงานด้วย

ก็ถือว่าฟาดเคาะไปแม่ มันฟาดเคาะอยู่แล้ว
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน คือคือคงคงจะไม่พูดหรอก อายนะ เขาผิดกฎหมายไงก็ต้องก็ต้อง
มีการจับถูกไหมคะ มันผิดตรงไหนอะ
จัดการเขาได้คือทางสภาการพยาบาล เท่านั้น

ว่าหลอกลวงหรืออะไรนี่ไม่มีเลย
อย่างโรงพยาบาลที่เสียหายเอาไปอ้างหรืออะไรอย่างนี้
เพราะว่าเขาก็เข้าใจว่ามันจะมีผลตามมา
ถึงแม้ว่าวันนี้คนนี้ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไร
แต่แน่นอนว่ามันก็อาจจะมีผลเสียตามมา
ก็แจ้งไว้ก่อนเหมือนลงบันทึกอะเอาผิดอะไรไม่ได้ ใช่
แต่วันนี้เขาบอกว่านอกจากข่าวนี้อีกข่าวที่เขาบอกว่า
ที่เอาปืนไล่ยิง

ขับเจสกีไลฟ์สดเนี่ยไล่ยิงกลางทะเลนี่มันคืออะไร

คือเขาไปซื้อหอยแคลงมาสองล้านกว่าบาท

เพื่อที่จะเก็บเกี่ยวปรากฏว่าก็จะมีชาวประมงเนี่ย

แล้วก็เข้าไปแล้วก็เหมือนกับไปตักหอยของเขา

แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วคือแบบ
ไม่มีใครฟังอะก็ ยังจะแบบ ทุกคนก็ไปตักหอยของเขา

เขาก็เลยเอาปืนยิงขู่ขึ้นฟ้าอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
เขาก็เหมือนกับเขารู้สึกแบบอึดอัดใจอะไรอย่างนี้

ขณะที่ตนเองเนี่ยกำลังขี่เจสกีนะฮะ
ออกไปไล่ชาวบ้านที่กำลังหาหอย

ก็ยังระบุว่าตนเองอย่างที่คุณหนุ่มบอกเมื่อกี้นี้
ลงทุนเลี้ยงหอยไปกว่าสองล้านบาทฮะ
แต่ปรากฏว่าเอาง่ายมีคนมาลักตักของนางอะ

ลงมาแก้ปัญหาไก่เกลี่ยข้อพิพาทที่ที่เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งแล้ว
แต่ปรากฏว่าวันนี้คนก็กลับกลายเป็น
ออกมาปุ๊บตอนแรกคนก็ไปด่าเขานะฮะ
สักพักนึงเขาบอกว่าเหตุที่เขาต้องไล่ยิงเนี่ย

หนุ่มเจสสกีคนนี้ชาวบ้านไม่ฟัง

ซ้ำหนักเนี่ยเขาลงทุนเลี้ยงหอยไปเนี่ย

มันกลายเป็นแบบว่าโอเคลงทุนไปสองล้าน

ฟังนี่นี่นี่ ตอนนี้หนี้สินของเขามีกว่ายี่สิบล้านบาท
ปรากฏเรื่องนี้รุดถึงขนาดผู้ว่า
สุราธานีต้องเข้าไปตรวจสอบเลยนะฮะ

ทางผู้ว่าสุราธานีก็ได้รับรายงานนั่นแหละ
ว่านายสิทธิชัยไทยเจริญนะฮะ

ในอำเภอเนี่ยมีเหตุยิงกันที่อ่าวบ้านดอน
พื้นที่บ้านคลองรังหมู่สองเนี่ย

ขนาดเกิดเหตุเนี่ยมีเรื่องของชาวบ้านเนี่ย
ตักเก็บลูกหอยแคง
นับร้อยลำเขาว่าอย่างนั้นเลยนะฮะ
โดยสามารถควบคุมผู้ก่อเหตุได้
ก็ทราบชื่อคุณสันตินวลเสน

เป็นปืนเก้ามอมอนะครับ

รองผู้ว่าก็ร่วมสอบปากคำด้วย

นายสันติเขาบอกเหตุที่เขาต้องทำอย่างนี้

ที่บ้านเนี่ยทำธุรกิจเลี้ยงหอยทะเล

เขาทำมาเนี่ยสิบแปดถึงสิบแปดปีแล้ว

ก่อนเกิดเหตุยังมีชาวประมงเนี่ยนำเรือหางยาวสาม

ไม่ใช่แค่ลำสามร้อยลำเลยเข้ามาในพื้นที่
ตัวเองก็บอกจะทำยังไงจะไปสู้ยังไงได้
ชาวมากันขนาดเนี้ยสามร้อยลำ โอ้พระเจ้า
จะเข้าไปในพื้นที่เนี่ยตัวเองไม่รู้จะทำยังไง
จึงขับเจ็ดสกีนะขอร้อง
ไปขอร้องทุกคนนะฮะไปขอร้องทุกคน
ไปไหว้ก่อนแล้วอะไรก่อนแล้วครับ
เจสสกีเข้าไปขอร้องไม่ให้ชาวบ้านขอร้องเถอะ
ตัวเองหมดเงินไปเป็นล้านล้านแล้วเนี่ย

ก็ซื้อมาจากชาวบ้านด้วยกันนั่นแหละ

อย่างที่เห็นว่าน่ะสามร้อยลำอะพี่
ชาวบ้านก็ยังตักเก็บลูกหอยต่อไป

ตนก็จึงเกิดบันดาลโทษะเนี่ย
ใช้ปืนยิงขึ้นฟ้า ห้าถึงเจ็ด นัด

ขนาดนั้นตนเห็นคนบนเรือหางยาวเนี่ย
ใช้ปืนเล็งมาที่เขาด้วยนะ

ซึ่งตนไม่ได้หลบหนีแล้วก็ไม่ไปไหน
ณวันนี้เขาต้องการขอความเป็นธรรม

วิถีชาวบ้านอยู่ดีต้องมี
หนี้ร่วมยี่สิบล้านบาท

ก็ไม่ได้ซื้อก็คือเงินก็ไปถึงชาวบ้านแล้ว
หอยก็ซื้อจากชาวบ้าน

ขอวอนถึงหน่วยงานราชการที่เข้าไป
ในพื้นที่เนี่ยที่ทำให้ชาวบ้านเข้าใจว่า

ว่าทำไมจะต้องมาขโมยขโมยหอยของเขา

ว่า เออ

ตัวเองมันก็เครียดแล้วเนาะ

ถึงเรือมาสามร้อยลำเนี่ย สามร้อยแสดงว่าเขา
ชาวบ้านก็จะมาตักมาขายพี่อีกอย่างนี้เหรอ?

หลังจากที่แบบว่าข่าวนี้ออกไปก็คือ

รุนแรงขนาดถึงจะต้องเอาปืนมาไล่ยิงกัน
แต่วันนี้คนก็แห่ให้กำลังใจเขา

วอนทั้งน้ำตาเห็นใจด้วยกันเขากำลังจะหมดเนื้อหมดตัวแล้ว

แต่เลี้ยงอ้อยอะคนที่ไม่รู้จริงอะ

น้ำเข้ม นั่นแหละ

เขาก็ทำอาชีพสุจริตของเขาอะ

ชาวบ้านแบบว่าสามร้อยลำอะ
ติดใจนิดนึงว่าไม่ใช่เขตเลี้ยงคืออะไร คือตรงนั้น
หน้าน้ำหมายถึงว่าตรงนั้นเป็นที่สาธารณะหรือเปล่า

มาดูเรื่องโควิดนะฮะสถานการณ์โควิดในประเทศไทยของเรา
วันนี้ก็พบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่ ราย
จากสถานที่กักกันของรัฐทั้งหมดค่ะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค.
ก็แถลงสถานการณ์แพร่เผยแพร่แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
วันนี้ก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสี่ราย
ยอดผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย
รักษาหายแล้ว สองพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ราย
กำลังนอนรักษาตัวอยู่เนี่ยนะฮะ
ลายก็เพิ่มขึ้นมาเพราะว่าสี่ลายนี่แหละ
ก็ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น
ตอนนี้ผู้เสียชีวิตยอดรวมยังอยู่ที่ห้าสิบแปดรายเท่าเดิมค่ะ
เดินทางกลับมาจากมาดากัสกาหนึ่งราย
ปากีสถานหนึ่งราย อินเดียสองรายทั้งหมดนำเข้าหมดเลยนะเนี่ย
คนที่เข้ามาแล้วถูกกักนี่คือมีเชื้อแทบแทบจะทุกทุกประเทศที่กลับมาเลย
ยังคงไร้การรายงานการติดเชื้อในประเทศนะคะ
วันนี้เป็นวันที่ สิบหก ติดต่อกันแล้วนะคะคุณหนุ่มค่ะ

นายแพทย์ทวีสินเปิดเผยว่าการพิจารณากิจการและกิจกรรมในการผ่อนคลายระยะที่ สี่
ตอนนี้ได้ออกแบบฉบับร่างเป็นสามกลุ่มนะคะ
คือผ่อนผันการใช้อาคารสถานที่ของโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษา

และ สาม กิจกรรมด้านการออกกำลังกายและการดูแล สุขภาพหรือสันทนาการอืม
ทั้งนี้จะพิจารณากิจกรรมหรือกิจการที่มีความเสี่ยงสูงในระยะที่สี่
สิบเก้า ในที่ประชุมสบคชุดใหญ่ในวันศุกร์ที่ สิบสอง นี้ค่ะ
วันเดียวกันขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้แหละ
พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รองผู้บัญชาการทหารบกก็บอกว่า
ในส่วนของความมั่นคงเตรียมเสนอส่วนของการทดลองทดลองนะฮะ
ยกเลิกการประกาศใช้เคอร์ฟิลล์ทั่วประเทศเป็นเวลา สิบห้า วันก่อน
แต่ยังคงใช้พรบคือพระราชกำหนดการบริหารราชการ
เนี่ยเพื่อทดลองว่าประชาชนจะใช้ชีวิตได้ตามปกติหรือไม่
และจะไม่มีด้านความมั่นคงไม่มีด่านความมั่นคงละ
จะไม่มีการกำหนดเวลาเข้าออกเคหาสถาน
เพราะต้องการให้เห็นว่าเมื่อมีมาตรการผ่อนคลายสูงสุดจะเป็นเช่นไร
หลังจากนั้นจะฟังเสียงตอบรับจากประชาชนและสังคม
ส่วนสนามมวยก็เตรียมไว้สองแนวทางคือ
ที่จะให้เปิดสนามมวยแต่ไม่ให้มีคนเข้าไปชมกับ

ซึ่งยอมรับว่าเห็นใจนักมวยที่ขาดรายได้

ขณะที่คณะกรรมการเนี่ยนะฮะ
มีการพิจารณาในสองแนวทางนี้ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับที่ประชุมค่ะ
ทางด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่า
การทดลองยกเลิกเคอร์ฟิลล์สิบห้าวันเนี่ย
ส่วนตัวยังไม่ทราบรายละเอียดอย่างไรก็ตาม
มองว่าเป็นสิ่งที่สามารถทำได้อยู่แล้ว
ในทางกฎหมายแต่ว่าในทางสาธารณสุข
นี่สิต้องปรึกษาบุคคลบุคลากรทางการแพทย์ด้วย

นั่นคืออันนั้นคือสายการบินแต่ว่าประเทศนอกอะ

คือปัญหาที่แบบว่าเราจะควบคุมกันยังไง

พอดีได้ฟังกับทางสวบคมา

คนที่คนที่เหมือนกับจะมีการระบาดรอบสองอะไรอย่างเงี้ยบอกให้ต้องต้องระวังกันนิดนึง
เพราะว่าตอนนี้ยังวางใจไม่ได้จนกว่าจะครบยี่สิบแปดวัน

สิบสี่วันที่มันที่มันแพร่
แล้วก็นับไปทบหนึ่งยี่สิบแปดวัน

เราบังคับแบบอย่างเงี้ยไม่ได้ที่ทุกคนต้องอยู่ในของรัฐหมดเนี่ยไม่ได้แล้ว อ้าวแล้วใครจะยอมอยู่อะ ก็นี่ไงลูกฉันเนี่ยจะ
มาฉันบอกอย่าเพิ่งมา ใครจะยอมอยู่อะ
ในประเทศไทยไม่มีการระบาดมาสักระยะใหญ่แล้ว
แน่เลยเนี่ยก็สะสม แต่คือคนที่เข้ามา

เดือนคือเอาง่ายมันโอเคมันเคยมีการระบาดช่วงหลัง
คือที่ภาคใต้ถูกต้องไหมอย่างที่ภูเก็ตที่เรายังเปิดสนามบินไม่ได้เนี่ย
เพราะว่าในรอบสิบสี่วันที่ผ่านมามันยังเจอกันอยู่
เพราะฉะนั้นแต่หลังจากนี้ถ้าสมมุติสิบสี่วันที่ผ่านต่อจากนี้
ภูเก็ตไม่มีการเจอการแพร่ระบาดปุ๊บ
มันมีโอกาสเปิดที่จะเปิดสนามบินได้แล้ว
ขณะเดียวกันถ้าสมมุติที่เขากลัวที่สุดคือการปล่อย
จากเมืองนอกเข้ามาเมืองไทย ตอนนี้มันนี่แหละอยู่
มันก็ยังเป็นสองแง่สองงามแต่ในขณะเดียวกันว่า
ถ้าสมมุติไม่ปล่อยเลยคนไทยจะอยู่ยังไง

เขาถึงจะปล่อยบางอย่างแล้วต้องคงอะไร
คงพรกรไว้ก็เครียดนะ
ก็ต้องติดตามว่าโอเคละหลังวันที่สิบห้า
ไม่กำหนดแล้วว่าจะต้องอยู่ในตึกไหนแค่ไหนแค่ไหนแต่ตอนนี้
ถ้าจะปล่อยระดับสี่นะ
คือในที่สุดมันต้องผ่อนปลนในระดับสี่วันที่สิบห้า

ให้เปิดได้สองร้านอาหารกลับมาฟู

เรากำลังจะบอกว่าอย่างเช่นคอนเสิร์ตอย่างนี้
ไหวไหม ไหวไหมศูนย์ประชุมศูนย์แสดงสินค้าศูนย์ประชุมทั้งหลาย

นี้ดีกว่า วันปรินาดีกว่านี่ครึ่งชั่วโมงแล้ว
โอเคฮะนะฮะนางสาวปรินาไกรคุบสสราชบุรีเนี่ย
พลังประชารัฐนี่แล้วก็กับคุณวันนะฮะ
คุณวันอยู่บำรุงเนี่ยสสกมของเพื่อไทยเนี่ย
แม่เขาบอกมีการจับมือต่อหน้าสื่อหลังจากก่อนหน้านี้
ใช้โซเชียลมีเดียทั้งสองคนนี้ดูเป็นไม้เบื่อไม้เมากันเลยนะ
อย่างกรณีล่าสุดเนี่ยเอ๋ปารีนาได้โพสต์ถึงกรณีของ
นายวันเฉลิมสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะฮะก็คือเอาง่าย
อย่างที่เขาหากันเป็นเซฟวันเฉลิมเซฟวันเฉลิมกันเนี่ย
ไม่รู้จักวันเฉลิมรู้จักแต่วันเฉลิมอยู่บำรุงนั่น
ไปหาเขาถึงนู่น คุณหนุ่มตอบกลับมาว่า
ในขณะที่คุณวันอยู่บำรุงเนี่ยได้แชร์ข้อความดังกล่าวพร้อมกับตอดกลับมาดู
เดี๋ยวอย่ามายุ่งกับกู
นะฮะแล้ววันเฉลิมก็ได้โพสต์ข้อความบนเฟซ
พี่หนุ่มก็ตอบบอกว่าตนกับปรินาเนี่ย
ก็เจอกันจับมือทักทายกันเป็นเรื่องปกติ
จะให้ตบตีกันเหรอมันไม่ใช่เรื่อง
นั่นนี่นี่ไงไม่รู้จักแฮชแท็ก

ประโยชน์ของการใส่หน้ากากอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม

เวลาจับมือกันเวลาด่าอะไรก็ไม่

ทำเหรอ ด่าคนในหน้ากากเหรอเธอ

แต่ตายิ้มตายิ้มแล้วปากพูดว่าปาก

ไม่มันอมหิตอยู่แล้วหนุ่มอมหิตทุกอย่างอยู่แล้ว

อ่านข่าวตัวเองน้องชมพู่เร็วเร่งฉันอ่านอ่าน

ไม่ต้องพักยังได้อีกสองนาทีเชิญอ่านดีเอ็นเอ

น้องชมพู่ออกมาแล้วตอนนี้ลุงพลก็

คือกรณีของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
ที่หายตัวไป สี่ห้า วัน

ปริศนานะครับไปพบเป็นศพร่างเปลือยเปล่า

พี่สาว ของแม่ ของแม่

ไปเหมือนแบบเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง

อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็

แต่ลุงพลเองก็ออกมาพูดแล้วบอกว่า

คือหมวกที่เขาใส่อยู่มันมีคราบเหงื่อ
เขาก็อาจจะถอดแล้วงงเหงื่ออาจจะกระเด็นไปโดนศพน้อง

หลายคนถามว่าอ้าวแล้วชุดล่ะเสื้อผ้าล่ะ
ที่ลุงเนี่ยเตรียมไปใส่ให้น้องชมพู่
รู้ได้ไงว่าศพน้องเนี่ยไม่มีเสื้อผ้าใส่ เออปรากฏว่าแกก็บอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนเตรียมนะ คนที่เตรียมมาคือพ่อแม่ของน้อง เป็นคน เตรียมแล้วให้เขาได้เป็นคนถือขึ้นไปเพราะว่าตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าน้องเสียชีวิตหรือไม่เสียก็ คิดว่าน้องจะหนาวก็เลยเอาเตรียมขึ้นไปเออ ใครเป็นคนเตรียม อ๋ อ อืม
มีคนก็แนะนำนี่แกก็บอกมาแบบนั้น

มีการตั้งข้อสงสัยกันนะฮะว่า
ตัวลุงเนี่ยไปอยู่ในเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างนะครับ

แต่ก็ได้เก็บเอาไว้ในใจขอยืนยันนะครับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ตนเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นนะครับ
แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับตำรวจในการจับกลุ่มตัวคนร้ายด้วย

แต่ถ้าแกเกี่ยวข้องและแกเป็นคนทำสมมุตินะฮะ
วันหนึ่งที่ผมเคยสัมภาษณ์แกออกรายการ อืม

ว่าดีใจที่ผลออกมาเป็นแบบนั้นเพราะหมุนตรงกับสิ่งที่แกกับครอบครัว
ลุงพลคนเดียวกันเนี่ยแหละฮะที่มาถูกตั้งข้อสงสัยแล้วนะครับแน่นอนฮะทางแม่ของน้องชมพู่นะ
คือคุณสาวิตรีก็เปิดเผยว่าวันนี้ครบสามสิบวันแล้ว
จากการหายตัวไปของน้องชมพู่แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะครับ
โดยส่วนตัวและแอบคิดบุคคลต้องสงสัยไว้ในใจเหมือนกัน

ก็ต้องดูว่าพยานหลักฐานนั้นมันจริงหรือเปล่าชัดเจนไหม
หากไม่ชัดเจนก็เดี๋ยวจะเป็นบาปในใจของตนเอง
ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนนะฮะยังทำใจไม่ได้เลย
ตอนนี้อยากให้คนร้ายมามอบตัวนะฮะ
แล้วก็ขอให้ครอบครัวของคนร้ายเนี่ยได้รับความทุกข์ทรมาน

คือเดือนนึงแล้วอะฮะ ก็มีการเกาะติดเรื่องนี้กันอยู่นะครับ
ว่าใครคือคนที่ทำเพราะลำพังแล้ว
เด็กสามขวบจะเดินขึ้นไปเสียชีวิตสองกิโลบนเขาเนี่ย
มันเป็นไปได้ยากมากนะฮะ
แล้วก็ยังไปพบร่องรอยก็คือ
ซึ่งเป็นของเด็กอีกคนนึงซึ่งอยู่ข้างบ้านแล้วมาเล่นกับน้องชมพู่
แล้วปรากฏว่าเด็กกลับไปแล้วดันลืมรถคันนี้
ที่บ้านน้องชมพู่อยู่ดีมันไปปรากฏอยู่ข้างบนเขาอย่าง
ขวบแบบ เป็นคนใกล้ชิดหรือเปล่า เพิ่งจะพูดชัดนะสามขวบ สามขวบ
พี่ แล้วแบบว่าจริงนะเด็กสามขวบ
เอาของเล่นไปล่อล่อล่อเขาหน่อยเขาก็ไปแล้วถูกต้องไหมล่ะ
คนนี้เขารออะไรคุณแม่ คือไม่รู้อะแต่ที่แน่
ถ้าเป็นลุงพลบอกเลยบันเทิงเลยผมเนี่ย

เออฉันก็ ร้องไห้ร้อง แล้วโอ้โห
คือที่มาที่ไปต่างนานาเนี่ย

งั้นเขาต้องเล่นละครเก่งกับพี่หนุ่มมากเลยนะ

อืมตำรวจไม่บอกหมดหรอก
อืม ใช่ น่าจะมีอะไรเก็บไว้
ช่วงหน้าจอร์ดฟรอยเสียชีวิตไปแล้วสองสัปดาห์นะฮะ
จนเกิดการประท้วงทั่วอเมริกา
ตอนนี้ใกล้จะทั่วเกือบทั่วโลกแล้วด้วยเนาะ ตอนนี้มีพิธีศพเขาละ

ไปดูพิธีศพของจอร์ชฟลอยที่เป็นชายผิวสีนะคะ
ที่ถูกตำรวจจับกลุ่มแล้วก็เสียชีวิตระหว่างการจับกลุ่มเนี่ย
สมาชิกครอบครัวและเพื่อนของจอร์จฟลอยด์ก็เข้าร่วมพิธีศพ
หลังจากเขาเสียชีวิตจากการถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ

คือเมื่อวานนี้ตามเวลาในสหรัฐที่เมืองยูสตันสหรัฐ

เป็นเมืองที่ฟรอยใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่นี่
หลังจากย้ายมาจากบ้านเกิดที่เมืองฟายาชวิล

เจ้าหน้าที่จากกรมตำรวจเมืองยูสตัน
ก็นำร่างไร้วิญญาณของจอร์จฟลอยด์

ทนายความประจำตัวของจอร์จฟลอยด์

อดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดน
ได้พบกับญาติของฟรอยเมื่อวันจันทร์

คนที่จับตัวจับกลุ่มตัวฟอยเนี่ยนะคะ

ก็ ยี่สิบเก้า มิถุนายนก็คือสิ้นเดือน

มินเนียมินเนียโปลิสรัฐมินนิโซตา

วันนี้มีข่าวบางข่าวที่คนไทยถามว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มกันอีกแล้วเหรอ

แพลตฟอร์มทั้งหลายที่เราใช้คุณยังตกใจเลยถูกต้องไหม

รวมไปถึงไอแพลตฟอร์มในการจองโรงแรมต่าง
จองตัวเครื่องบินต่างถูกต้องไหม

คือรองโฆษกประจำสำนักนายรัฐมนตรี
ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขประมวลรัศดากร
หรือเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากแพลตฟอร์มดิจิทัลจากต่างประเทศเนี่ย
ที่ไม่มีบริษัทลูกอยู่ในประเทศไทย
คือหมายถึงว่าอะไรที่เข้ามาจากเมืองนอกล้วนเลย

เพราะคนไทยยังคิดแพลตฟอร์มอะไรไม่ได้ถูกต้องไหมฮะ
กระทรวงการคลังเสนอให้เก็บภาษีมูลค่าเพิ่มจากดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ย
ที่อยู่ต่างประเทศหรือพวกเวอร์ไวน์ทั้งหลาย
หรือระดับโลกทั้งหลายเนี่ยจากต่างประเทศ

ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกันสักเท่าไหร่
คำถามแล้วพวกเราเป็นผู้ใช้บริการ
คุณคิดดูแองจี้เธอใช้กี่อัน

ฟังเพลงก็ต้องใช้ใช่ไหม จุ๊ก ใช่ค่ะ

วี อินสตาแกรมก็ใช่สิคุณแม่ใช่ไหม

เขาจะไปเก็บภาษีเนี่ยบริษัทแม่
แต่พวกเราคือผู้ใช้บริการเนี่ย
เขาบอกว่ายืนยันจะไม่เป็นภาระต่อผู้ใช้บริการอย่างพวกเรา

เพราะปัจจุบันนี้มีทั้งเว็บไซต์แอปพลิเคชัน
หมดค่าเกมไปเท่าไหร่ก็ตอนนี้นอกจากเติมตังค์
ไม่ถูก แต่เกมผมเล่นผมไม่เคยเล่นเลยนะเกมผมเล่น
แต่บางคนมันมีพี่เพราะต้องการแบบผ่านด่านบางทีหนูก็
เติมเพราะว่าอีกนิดเดียวมันจะผ่าน

หรือการจองโรงแรมหรือแพลตฟอร์มต่างต่างประเทศเนี่ย

โดยไม่เสีย ไม่เสียมูลค่าเพิ่ม
เขาน่าจะเก็บภาษีจากแอปพลิเคชันพวกนี้ได้ประมาณสัก สามพัน ล้านบาท
เดี๋ยวก็มาขึ้นเราเองแหละ

แล้วเนี่ยก็จะส่งเข้าสภาต่อไป
นะฮะแล้วกรมสรรพากรจะทำคู่มือความเข้าใจในทุกขั้นตอนด้วยเช่นกัน

อย่าง YouTube เนี้ยก็มายั่วยั่วให้ใช้แบบ YouTube Premium
จะได้ไม่ต้องมีโฆษณาแล้วก็อดใจไม่ได้
วิวเนี่ยเดี๋ยวก็อัพแบบไม่มีโฆษณาไหมอย่างเงี้ยก็ต้องเขาเอา

ก็เขาบอกไม่เสียเขาบอกว่าพวกเราไม่กระทบแต่ไม่แต่เชื่อเหรอว่าเราจะไม่กระทบ

ใช่ไหมล่ะแต่รัฐบาลบอกประชาชนจะไม่เดือดร้อน

ทุกวันนี้เราจองโรงแรมเราจองผ่านอะไรอะ
เราซื้อตัวเครื่องบินเราซื้ออะไรอะ
ก็ซื้อกับพวกตัวแทน
มาจากเมืองนอกไหม แอปพลิเคชันทุกอย่าง เออเออ
ทุกวันนี้เราใช้กันนอกจากระบบโอนเงินในประเทศไทย

คือสรุปแล้วสุดท้ายมันก็ต้องวนกลับมาหาเราอยู่ดี

เขาก็ยืนยันนะคุณรัชดาเขาก็ยืนยันว่าพวก

แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมล่ะว่าค่าต้นทุนเขาสูงขึ้น

เธอก็คิดง่ายๆตักกะง่ายๆถูกไหมล่ะต้นทุนก็สูงขึ้นมีเราเขาจะไม่เก็บเงินกับเรา เก็บอยู่แล้ว ก็ต้องเก็บ

คือพี่หนุ่มแบบมีแวะกลางวันกลางเย็นกลางเช้า
แล้วหมูนี่เธอไม่ค่อยแนะนำหนังให้ฉันดูเลย

คนละเรื่องคือพี่ไม่เข้าใจว่า มีซีรีส์เยอะ
สมมุติเขาขึ้นมาจาก สี่ร้อย กว่าบาทเป็น ห้าร้อย หกร้อย เราก็ต้องจ่าย อยู่ดีแม่ก็ต้องดู

มันไม่ใช่แอปพลิเคชันเดียวก็เราทองถามตัวเอง
เราดูอย่างนี้ทุกวันนี้เราใช้กี่แอปพลิเคชัน
หรือเอาง่าย

อะหมดละไม่ทันไม่ทันใช่ไหม
เตือนภัย อุ๊ยมีคนบอกว่าผมพี่หนุ่มไม่สดคุณเหมยลี่บอก

ไม่หรอกพอดีผมมันยาวแล้วก็

ง่วงนอน เออนอนไงเธอ

ไม่ใช่คือหนุ่มรู้ตัวป่ะ
ดูสิเบรกหนึ่งเบรกสองเธอเหมือนจะตายอะ

ไม่ใช่ผมรู้สึกผมจะเป็นหวัด

ไม่มีใครทำอะไรเธอได้นอกจากเธอทำตัวเธอเอง
ชิปปี้สิรินโดน
จวกเละหลังทำคลิปมองผู้ชายใส่กางเกงผ้า
ชาวเน็ตชี้แบบนี้เรียกคุกคาม
เรียกว่างานเข้าแบบเต็มนะน้องชิปปี้นะฮะ
กับปฏิกิริยาของผู้หญิงเมื่อเห็นผู้ชายใส่กางเกงผ้า

เหมือนไม่กล้ามองแต่ก็ก้มมองต่ำ

โดยคลิปดังกล่าวมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์ขำขันนะฮะ

เคยทำแบบนี้เวลาเห็นผู้ชายใส่กางเกงผ้ามดดำก็เหมือนกัน

มองว่าสิ่งที่ทำเป็นการคุกคามทางเพศในรูปแบบหนึ่ง

มีการลนลงห้ามผู้ชายคุกคำทางเพศผู้หญิง

กับทำคลิปคล้ายคุกคามผู้ชายซะงั้น

แล้วอีกฝั่งนึงอะ Yeah, yeah, yeah.
Hey. Walk up in the bitch too clean, I froze. เหี้ย เป๊ะมา ก They don't fight you.

มันต้องมีฝั่งที่ต้องมองผู้ชาย

อุ้ยนี่หนูหนูลูกมานี่ลูกมานี่ลูกมานี่ลูกสิไหนไหนไหนดูหน่อยสิ

ก็อ้าวก็คุณก็ดูเองแล้วกันทวิตเตอร์นะหนุ่มชอบอ่านทำให้ตื่น

ก็ถึงจะบอกว่าเธอเตรียมไอ้คาปูชิโน่ให้นางเมื่อวานฉันหลอกให้นาง

ฉันจับให้กินคาปูชิโน่นางถึงพูดได้

ก็ต้องตื่นสิว่าตีห้าครึ่งก็ต้องตื่น

ตีห้าครึ่งแล้วมาอ่านตอนเที่ยงอะนะ

พัฒนาการของการแสดงของแต้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเธอ
มีพัฒนาการขึ้นมาตลอดนะฮะ
เรียกว่าเล่นได้ทุกบทบาทและความสามารถรอบด้าน

ตอนนี้ก็เวลาว่างแต้วก็จะเต้น
การการเต้นของแต้วนะใส่ส้นสูงยอมใจมากในความทุ่มเท
ยิ่งถ้าจบพีคมากเบลล่ารานีเนี่ยนะเข้ามาเม้นต์เลยว่าโอ้โห
ถ้าสุดท้ายอะมากกี้ราศีก็มาคอมเมนต์อะไรจะขนาดนั้น
ไปดูไปดูไปดู คนเสื้อดำนะ
ไปอีกขั้นนะนะใส่ส้นสูงเต้น แต่เขาดูจริงจังมากนะ
เอาจริงเอาจังมาก คนนั้นผมเป็นสีนั้นล่ะ ครูครูนางเป็นแบบว่า คนสอน
มามามาดูท่าจบมาดูท่าจบ
กลัว
ผัวกูอะ

อีกก่อนหน้านี้ไปตีกับมาริยา

ปรากฏว่าก็เรื่องของเรื่องก็คนเขา
เกิดเหตุกันมากมายเกี่ยวกับวันเฉลิม

มาริยาภูเลิศเนี่ยภูเลิศลาบ

ว่านะว่าเฮ้ยอย่างนี้

นางก็จะแสดงความคิดเห็นของนางออกมาเต็มที่

แม่ตอบได้ทันที

มันยาวมากมาริยาจะอ่านไหม

นางในฐานะสมาชิกรัฐสภา
เอ๋บอกนะที่เคยทำงาน
แต่ฝากฝั่งรัฐบาลมาตั้งแต่ปีสี่แปด

ถึงปัจจุบันจะแจ้งให้มาริยาเข้าใจ

หยุดค่ะเข้าร่วมกระบวนการ

สมบูรณ์ทั้งครอบครัวหน้าตาการศึกษา

เจ้าหน้าที่รัฐฝั่งไทยแถลงชัดเจนว่า

แล้วก็เป็นขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
จะออกมาหมายเรียกเพื่อมารับทราบข้อเก่าหา
ซึ่งผู้ที่ถูกกล่าวหามีสิทธิ

ขนาดนี้คุณแม่คือเขานั่งเขียนได้ยังไง

แต่ว่า แต่ถ้าถูกทุกตัวแบบนี้ก็น่าจะต้องพิมพ์แหละ แต่มันจะผิดนะ สิริมัน

ปรากฏว่าเขาบอกผู้ที่กล่าวหาเนี่ยมีสิทธิ์จะยอมให้รับปฏิเสธ
คือเอ๋พูดไปเรื่อยสุดท้ายก็ไม่ไหว
คดีพรบคอมพิพากษาแล้วส่วนใหญ่เป็นเพียงการปรับแล้วรอลงอาญา

วันเฉลิมเนี่ยเลือกที่จะไม่พบพนักงาน
วันนี้คุณแม่ต้องเจอเขา ฝากคำถามได้ไหมคะ
ว่า แบบว่า ฝึกจิตไหม ไปฝึกจิตคุณนายมาไหม
ปริยาปารินาเห็นมาริยาใช้คำพูดว่าหวาดกลัวในข้อความหลายครั้ง
ความกลัวของมาริยานางไปสอนเขาอย่างนี้เป็นนางไปสอนมาริยา
มีแบบสั้นด้วยนี่อาจเกิดจากจิตใจเบื้องลึก
เอ๋ว่าการไม่ยอมรับประวัติศาสตร์ไม่ยอมรับขนบธรรมเนียมแล้ว
จึงเกิดความกลัวประเทศไทยไม่น่ากลัวนะฮะ
ภายนอกมาริยาจะดูไม่เหมือนคนไทยเลยแต่มาริยาคือคนไทย
คนไทยทุกคนควรรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง
ปูปายาไม่อยากยุ่งการเมืองมาริยาล่ะ
มาริยาเข้าโรงพยาบาลปารีนาเชื่อว่า
ความเจ็บป่วยของมาริยาอาจจะเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่น

เอาไหม อ่านเก่งนะอีนี่

งจี้หลอดก็บ้าเอาเอ๋มาให้ฉันนั่งอ่านทั้งวัน

อันนี้คือคุณเอกเขาพูดภาษาฝรั่งเศสเหรอ?

พักก่อนช่วงหน้าไปดูอีมินโฮดีกว่า
มันจะจบแล้วนะอาทิตย์หน้า ยังงงอยู่เลยเนี่ย

ดูทุกตอนเลย
อ้าว
ไปดูเรื่องของลีมินโฮลีมินโฮนะฮะ

กลายเป็นอีกหนึ่งซีรีส์นะฮะ

แล้วก็เหลืออีกแค่ตอนเดียวนะฮะ อาทิตย์หน้า

แห่งจักรวรรดิเกาหลี

สมฐานะพระราชาเลย

ยังเพิ่งเลยเกณฑ์อาหารยังไม่สามสิบ
ออกจากเกณฑ์ทหารก็เล่นเรื่องนี้เลย

กระดุมเออกระดุมทองไปขายใช่ไหมเออ
คือเขาเป็นคนที่ขี่ม้าสง่ามากนะ

ไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วเขาโอ้โหค้างฟ้าแล้ว
ก็แน่นอนนะฮะเรื่องหน้าที่การงานและความรักของ

ไรวะฮ่าทำเอาแฟนถึงกับฟิน

น่ารักปะล่ะ อ้าวของมดดำไม่มีเหรอ?

ก็แค่นั้นแหละฮะพรุ่งนี้เรากลับ มาเจอกันใหม่ คำเดียวเลยเหรอ

ไม่เจอแต่เจอแต่อะไรไม่รู้นะวันนี้

ไปกันก่อนแล้วครับ สวัสดีฮะสวัสดีครับ